ที่ถูกหลอกจ่ายเงินโครงการชาปนกิจสงเคราะห์
โครงการอื่นที่ผิดกฎหมายของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ในจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง
พร้อมกับเตรียมที่จะยัดทรัพย์มูลค่านับร้อยล้านบาทหลังสงกรานต์นี้ครับ
โดยผู้เสียหายกว่า สี่สิบ คนนะครับที่สมัครเข้าเป็นผู้อำนวยการระดับจังหวัด
และสมาชิกทั่วไปของโครงการชาปนกิจสงเคราะห์
โครงการอื่นที่ผิดกฎหมายของหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง
ให้ปากคำคณะพนักงานสอบสวนกรมสอบสวนคดีพิเศษ
พนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการพิเศษ
และผู้อำนวยการส่วนคดีอาญาพิเศษสองสำนักคดีอาญาพิเศษหนึ่ง
ก่อนหน้านี้มีผู้เสียหายเข้าไปให้ปากคำแล้วกว่า สองร้อย รายนะครับ
โดยผู้เสียหายเป็นผู้อำนวยการระดับจังหวัดต้องเสียค่าสมัครเข้าเป็นสมาชิก
รายละ สองหมื่นหนึ่งพัน บาท จึงมีสิทธิ์หาสมาชิกเข้าร่วมอีกคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยจะได้รับเงินค่าหาสมาชิกรายละ สามร้อย บาท
ส่วนผู้เป็นสมาชิกหลังเข้าร่วมต้องจ่ายเงินสมทบรายเดือนอีกเดือนละ สามร้อย บาท
เมื่อเสียชีวิตก็จะได้รับเงินค่าชาปนกิจรายละ หนึ่ง ล้านบาท
ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีมีประชาชนถูกหลอกไปกว่า สามพัน ราย
ความเสียหายเกือบ สิบ ล้านบาท
นายปิยสิริบอกว่าจากการติดตามสอบสวนสมาชิกที่ถูกหลอก
พบว่าเมื่อมีการเสียชีวิตเกิดขึ้นกลับไม่ได้รับเงินตามที่มีการโฆษณาเอาไว้
โดยสมาชิกแต่ละรายได้รับเงินจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
แต่ที่ผ่านมาผู้บริหารหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมือง
ระดมเงินจากสมาชิกไปแล้วไม่น้อยกว่า แปดร้อย ล้านบาท
เข้าข่ายฐานความผิดทำการระดมเงิน
เป็นความผิดตามพระราชกำหนดการกู้ยืมเงิน
ที่เป็นการช่อกงประชาชนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
และพระราชบัญญัติการชาปนกิจสงเคราะห์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ซึ่งห้ามไม่ให้ชักชวนหรือว่าชี้ชวน
ให้ผู้อื่นเข้าเป็นสมาชิกในสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์
เพื่อดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องภายในเดือนพฤษภาคมนี้

ก็จะเริ่มเดินหน้าอายัดบัญชีเงินฝาก
ทรัพย์สินของผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
จากที่เคยอายัดไว้ก่อนหน้านี้

ซึ่งเงินที่ได้ก็จะยึดคืนไปจ่ายชดใช้
ให้กับประชาชนที่ถูกหลอกลวง